การที่ลงในนามอิสระแล้วก็ไม่ได้มีการส่งทีมสอกรด้วย
อาจารย์ครับ การทำงานในสภากทม มันจะง่ายเหมือนการที่จะได้คะแนนเลือกตั้งครั้งนี้มาไหมฮะ
คือต้องดูก่อนว่าบทบาทของสภากทมเนี่ยมีบทบาทในเรื่องอะไรบ้าง ครับ
อย่างที่หนึ่งเนี่ยผมเรียกว่าเป็นการออกข้อบรรยัติของกรุงเทพมหานคร

อย่างเช่นว่ากรุงเทพมนครจะมีกฎหมายอะไรออกมา
ที่เป็นการบังคับใช้ของกรทมเองเนี่ย
ก็ต้องผ่านสภากอทม.
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อ
กฎหมายก็จะมาจากฝ่ายบริหารเป็นฝ่ายเสนอซะมากกว่า
เพราะฝ่ายบริหารต้องเห็นปัญหาว่าแบบนี้มันมีปัญหานะ

เรื่องเกี่ยวกับการจัดระบบการจราจรอะไรต่างเหล่านี้นะมีปัญหานะครับ
ก็จะเป็นฝ่ายเสนอเข้าสภา
ก็ถ้ากฎหมายดีนะครับ
ผมก็คิดว่าสภาเองเนี่ย

เพราะว่าถ้ากฎหมายดีข้อเสนอดีนะ
เพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมเพื่อคนกรทม
แล้วสภาไปขวางเนี่ยสภาเป็นผู้ร้าย

อย่างที่สองคือบทบาทในการที่จะพิจารณาพวกการอนุมัติงบประมาณ
ซึ่งก็แน่นอนครับว่าในแต่ละปีเนี่ย เอ่อ
ทางผู้บริหารก็จะต้องเป็นฝ่ายทำงบประมาณ
ว่า จะต้องใช้ไปในเรื่องราวอะไรอย่างไรบ้าง ค่ะ
สภาเองก็มีส่วนแล้วครับในการที่จะช่วยทำให้มันดูดีมากขึ้น
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นการเสริมซึ่งกันและกัน
เพราะว่าถ้าไม่ให้กฎหมายออกเลยไม่ให้งบประมาณออกเลยเนี่ย
มันก็กลายเป็นว่าทำอะไรกันไม่ได้
เพียงแต่ว่าช่วยกันขัดเกลาให้เกิดความสมบูรณ์มากขึ้น

อันที่สามคือบทบาทในการตรวจสอบกำกับการทำงานของทางฝ่ายบริหาร

แล้วก็ดูว่าผู้บริหารทำอะไรไม่เหมาะสมก็อภิปรายกัน

ถ้าฝ่ายของสกเป็นฝ่ายอื่น
ที่ไม่ใช่ฝ่ายที่สับหนุนคุณชัดชาติอย่าง
เต็มไม้เต็มมือ เราดูนะครับว่า ครับ
สกเนี่ยขณะนี้ที่ลงในนามของพรรคเนี่ย
มีของประชาธิปัตย์ของก้าวไกล
เพื่อไทย พลังประชารัฐเพื่อไทย
พลังประชารัฐ ไทยสร้างไทย ไทยสร้างไทย ครับ
ก็ต้องดูว่าสัดส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ย

ถ้าดูจากการประเมินเนี่ยเขาก็บอกว่า
ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าก้าวไกล

ในสกนะถ้าถ้าเป็นไปตามที่หลายคนประเมินนะ
ครับ ที่เหลืออาจจะมีการแบ่งกันในส่วนที่เหลือ
นะครับถามว่าก้าวไกลโดยความเป็นพรรคแบบนี้ของเขาอะนะ
เขาเป็นพักที่ผมใช้คำว่าเขาไม่ได้หนุนทุกเรื่อง
ได้ประโยคนี้แล้วกันคือเขาอาจจะหนุนในเรื่องซึ่ง
ซึ่งเป็นประโยชน์แต่ถ้าเรื่องซึ่งเขารู้สึกว่ามัน
มันไม่ตรงกับความคิดเขาอุดมการของเขาเนี่ย
เขาก็ซัดเต็มที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าก้าวไกลเป็นส่วนใหญ่ของสภา
กรุงเทพมหานครเนี่ย คุณชัชชาติก็ไม่ได้ทำงานง่ายเท่าไหร่
ผมใช้ประโยคนี้แล้วกันนะฮะไม่ไม่ได้ทำงานง่าย นะฮะ ครับ
แล้วถ้าเป็นสมมติพลังประชารัฐเป็นฝ่ายส่วนใหญ่อีกสมมตินะ
อันนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะว่าเป็นคนละซีกนะฮะเป็นอย่างนั้นไปนะครับ
โอกาสที่คุณชัชชาติจะทำงานแล้วสบายก็คือว่า มีในฝั่งของเพื่อไทยเข้าไป
เป็นสัดส่วนที่มากที่สุดเนี่ยเขาจะทำงานสบาย อืม
เพราะว่าอาจจะมีวิธีการคิดที่คล้ายๆกัน ครับ
เพื่อไทยไทยสร้างไทยเนี่ยถ้าเป็นสัดส่วนใหญ่ของสภาเนี่ยก็โอเคครับ
อ่ายังไงต้องดูผลสกประกอบด้วย นะฮะใช่ครับ
คืออาจารย์ถ้าถ้าเป็นลักษณะแบบที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยแล้วมัน
การที่ผู้ว่ากทมให้ลงอิสระได้มันก็จะสอดคล้องกับเรื่องของของการส่งสก.
หรือไม่ส่งสอกรถ้ามองอย่างนี้ก็ ลงในนามพักที่มีสอกรดีกว่าหรือเปล่า
หรือไง อันนี้อันนี้คือเขาไม่ได้ห้าม
ว่าจะต้องส่งสกด้วยหรือไม่ อยู่ที่ว่าคุณได้เป็นผู้ว่ากทม.
คุณจะประสานงานกับสกยังไงได้อย่างนี้ประมาณอย่างนี้เหรอ มันมันก็เป็นสองทฤษฎีไง
ทฤษฎีหนึ่งก็คือหมายความว่าถ้าเราต้องการการทำงานที่ราบรื่นเป็นเนื้อเดียวกัน
เป็นเอกภาพมันก็ต้องไปด้วยกัน
เราไม่ได้จำลองรูปแบบของสภาใหญ่หรือสภามาทั้งหมดอ่า
ใช่ไหมฮะสภาใหญ่หรือรัฐสภาเนี่ยคุณต้องได้เสียงข้างมากในสภาก่อน

อันนี้เลือกพร้อมกันเหมือนเลือกนายกกับเลือกสอสอพร้อมกัน